เกมคู่ใหญ่นะครับสำหรับชนบุรีกับทางสุราชครับ
สุราชเปิดบ้านเจอกับทางแชมป์เก่านะครับ
แล้วมันก็เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่ายอดคนดูเนี่ย สี่พัน ที่นั่งพอดี
ชมบุรีนั้นมาดีเลยครับ ตอนแรกก็กดดันมาสมควรแต่สุดท้ายได้ประตูขึ้นนำจากกฤษดาวงแก้วนาทีสิบเอ็ด
นาที ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม ครับห่างกันนาทีเดียวครับ ลูกนี้ได้จากการเล่นเตะมุมเร็วครับ
ไม่ประกบกันเองสุราชโดนทิ้งห่างไปถึงสี่ลูก แต่ว่านาที ยี่สิบสี่ ครับหลังจากที่เสียประตูไปเยอะ
เจ้าบ้านต่อบอลเจาะแนวรับของทีมเยือนก่อนถึงภูเบสคงทองครับไล่มา สอง
ผู้สาประตูของชลบุรีแม่นมากๆทำให้ชลบุรีนั้นปิดเกมชนะไป ห้าสาม ครับ มีเพิ่มเป็น ห้าสิบ แต้มรั้งจากฝูงต่อส่วนสุราษฎร์นั้นมี สี่สิบ คะแนนเท่าเดิม
อีกคู่ครับมหาวิทยาลัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ อันดับสิบสองชุดสีฟ้าเปิดบ้านชนะศรีปทุมฟุตซอลคลับ ก็ชนะไปได้นะครับ
นาทีที่ สิบ ยี่สิบหก แล้วก็ สามสิบสาม กิรติโตสาสุดนะครับนาที สิบเจ็ด แล้วก็อันวัฒน์ทรัพย์อุดมครับนาที สามสิบเอ็ด ส่วนศรีปทุมเนี่ยทวงคืนได้จากกาญชาติมีมากนาที ยี่สิบสาม นะครับนาวินเอี่ยมวิไลนาที สามสิบสอง แล้วก็วิลเลียนดอสซานโตสนะครับ
ทีสามสิบห้าจบเกมนี้ครับศรีปฐุมเนี่ยยังไม่มีแต้มนะครับ
ห่างจากโซนปลอดภัยสิบแปดคะแนนขณะที่เหลืออีกหกนัดสุดท้ายนะครับ
คือในทางทฤษฎีมีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าปฏิบัตินี้ค่อนข้างยากนะครับ
แต่ต้องสู้กันต่อไปนะครับ โอกาสของการอยู่รอดนี่ค่อนข้างจะริบหรี่มาก
สำหรับศรีปฐุมนะครับแต่พวกเขานั้นยังเหลือโปรแกรมในมือที่ต้องทำงานให้เต็มที่ต่อไปครับ
ผลอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับวันนี้กรมทางหลวงเอาชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ
ทีมที่อยู่ในโซนลุ้นหนีตกชั้นเหมือนกันเอาชนะไปได้เจ็ดประตูต่อสองครับ